แต่ก่อนเนี่ยมันเป็นนาข้าวส่วนใหญ่แต่ว่าพอเมืองมันขยายตัวไป
ก็จะมีหมู่บ้านจัดสรรไปกว้านซื้อทำโครงการหมู่บ้านจัดสรร
หมู่บ้านนี้ซึ่งติดกับนาข้าวของชาวบ้านแล้วมีร่องน้ำเนี่ย
กำแพงของหมู่บ้านมันพังถล่มประมาณสักหกหลังได้
หกหลังนั้นไม่มีน้ำกินน้ำใช้แจ้งหมู่บ้านไป
หมู่บ้านก็ไม่ได้รับผิดชอบแต่อย่างใดแต่เจ้าของที่นาข้าวบอกว่าเขาอยู่มาก่อนนะ
หมู่บ้านมาที่หลังนะก็เป็นเรื่องที่ต้องตรวจสอบกันต่อนะครับ
อันนี้เอาดูในฝั่งของหมู่บ้านจัดสรรก่อนตั้งอยู่บนถนนบ้านกล้วยไซน้อยที่ไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
ก็ร้องเรียนบอกว่ากำแพงหมู่บ้านข้างหลังพังถล่มแล้วมันติดติดกันหกหลังทีเดียว
นะฮะกำแพงมันติดกับนาข้าวในพื้นที่นาข้าวของชาวบ้านด้วย
แล้วเกรงว่าเดี๋ยวมันจะพังมากกว่าหกหลังที่เป็นอยู่นะแจ้งไปทางโครงการทางหมู่บ้านแล้วก็ยังไม่มีการแก้ไขหรือว่าช่วยเหลือแต่อย่างใด
เราไปถามประธานหมู่บ้านชื่อว่าคุณพัทรพรพันนิกรอายุสามสิบหกปี
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เวลาประมาณตีสองครึ่ง
กำแพงด้านหลังหมู่บ้านค่อยค่อยซุดและพังถล่มไอ้น้ำปลาปลาท่อประปาท่อระบายน้ำห้องน้ำมันก็เสียหายไปด้วย
แจ้งทางโครงการหมู่บ้านไปก็ยังไม่มีการเข้าไปแก้ไขดูแลตอนนี้เดือดร้อนครับนะจากการที่สำรวจตอนนี้มีหลังบ้านเนี่ยที่พังไปแล้วประมาณหกหลัง
นะฮะแล้วก็มีการไปร้องกับศูนย์ดำรงธรรมไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านอะผู้ใหญ่บ้านก็มีการอ่าให้มาตรวจสอบให้ทางอบตไทรน้อยไปตรวจสอบแล้วก็ให้ไปลงบันทึกประจำวันที่สภ.ไทรน้อยก่อนนะครับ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

แล้วสาเหตุของการพังมันเกิดจากอะไรคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะหลังหมู่บ้านมันคือพื้นที่นาข้าว นาข้าวเขามีการทำร่องน้ำนะฮะเอาเดี๋ยวจะหาว่ามันเป็นเพราะนาข้าวหรือเปล่าไปทำให้ ค่ะ
นี้นะครับนายกอบตไซน้อยคุณประพันธ์ศรีชื่นบอกว่าวันศุกร์ที่สิบแปดที่ผ่านมาเนี่ย
อบตได้รับแจ้งจากประชาชนที่หมู่บ้านนี้แหละว่ากำแพงพัง
ก็ส่งคนไปตรวจสอบจากกองช่างเบื้องต้นเป็นกำแพงของหมู่บ้าน
ก็เสียหายกันไปแต่ว่าตัวบ้านเองยังไม่มีผลกระทบ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้วันจันทร์จะไปตรวจสอบอีกครั้งพร้อมกับเจ้าหน้าที่ของอำเภอ
แต่อย่างไรก็ตามจะมีการตรวจสอบในข้อกฎหมายและจะช่วยเหลือชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ต่อไป
รวมทั้งเรื่องของการตรวจสอบด้วยว่ามันเขามาที่หลังนะนาข้าวของชาวบ้านของชาวชาวนา
เขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะอะไรแบบนี้แล้วกำแพงสร้างได้มาตรฐานหรือเปล่าด้วย
ก็ต้องรอการตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงนะคะ